เราส่งเสียงเชียร์กันตั้งแต่เมื่อวานในช่วงสี่โมงเย็น
ยาวมาจนถึงคู่ของไทยนะครับและแน่นอนครับ
ถึงแม้ผลการแข่งขันเราจะไม่เป็นแชมป์แต่ว่าเราต้องดูนะครับ
เราเล่นกับใครนะครับทีมอันดับยี่สิบเก้าของโลกห่างกันร้อยอันดับ
แต่เราสามารถต่อกรได้ขนาดนี้ด้วยใจฮึดสู้ของนักเตะไทยทุกคนนะครับ
ครั้งที่ สี่สิบหก นะครับโปรแกรมคู่ที่สองนัดชิงชนะเลิศครับทีมไทย
ในช่วง สี่ ปีหลังสุดเนี่ยนะครับ เราก็เข้าชิง ทุกครั้งนะครับ
ครั้งก่อนหน้านี้ครั้งแรกสุดที่ไทยรัฐทีวีมีโอกาสถ่าย
ก็จะเป็นการแข่งขันแบบพบกันหมดนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับ
สาม ปีหลังเนี่ยเล่นแบบน็อกเอาท์นะครับ
ซึ่งเราก็ทำได้ตามเป้าหมายหลุดเข้ามาถึงรอบชิง
มีการเปลี่ยนจังหวะสปีดบอลครับในช่วงต้นเกม
แล้วโรเบิร์ตมาร์คหลุดจากฟิลิปเบลเลอร์ผ่านเข้าในครับ
จุดนัดพบครับออนเดรสดูด้ารออยู่แล้วก็จิ้มเข้าไปครับ
ไทยเนี่ยมีอยู่สามคนนะครับแต่ว่าดูด้าเนี่ยวิ่งโฉบเข้ามาครับ
หนึ่งศูนย์ แฟนบอล สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า คนนะครับ
เกมเมื่อวานโอกาสลุ้นนะครับจากทางธิริพันธ์พ่วงจันทร์ครับ
เปลี่ยนจังหวะบอลเหมือนกันครับแล้วก็หลุดเข้าไป
แต่ได้อัดจังหวะนี้ บอลเหินข้ามคานครับ
ในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกเราต่อกรได้ดีครับแต่ลูกนี้เราก็พลาดง่ายเหมือนกันครับ
เขาสอบมาจากแถวสองครับ นาทีสามสิบสี่
อดเข้ามายิงให้กับสโลวาเกียนำห่าง สองศูนย์
จากนั้นครับเกมของเราซึมไปแต่ว่านิชาซุล่ามาพลาดนะครับ
จ่ายบอลติดธีรศิลป์ธีรศิลป์จ่ายต่อให้กับจักรพันธ์แก้วพรหมครับ
ไปเน้นๆประตูจุดความหวังของแฟนบอลเลยครับ
เพราะว่ามาได้ในช่วงท้ายของครึ่งแรกครับ
ตามหลังเหลือสกอร์เดียวดูนะครับ
โอ้โหลูกนี้เล่นง่ายกว่านี้ก็ได้ครับแต่อันนี้เล่นง่ายเกินไปนะครับ
มาเข้าทางธีรสินง่ายๆศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
คนดังก็ว่าหลายคนครับศิลปินดารา ให้ความสำคัญกับเกมนี้
ว่าเป็นคลาสบอลระดับโลกของสโลวาเกียที่โชว์ให้เห็นครับ
ทำชิ่งหนึ่งสองครับเราไม่มีใครเข้านะครับตั้งแต่ริมเส้นเขาลากตัดเข้ามา
แล้วก็แปะบอลกันง่ายเลยครับ นาทีหกสิบเจ็ดนะครับ
ทำชิ่งกับออนเดรสดูด้าสำหรับบาซินด้าแล้วปั่นโค้งครับเสียบสามเหลี่ยม
ต่อหนึ่งไทยมาได้ฟรีคิกจังหวะนี้ครับไม่ถอดใจนาทีเจ็ดสิบแปด
รูนนะครับเปิดเข้าไปบอลเลยถึงพรรษาครับมีการข้ามหลอกนะครับ
ก็เล่นเอาสโลวาเกียเสียจังหวะเหมือนกันครับดูครับ
เปิดไม่ต้องแรงครับแต่ว่า ต้องชมคนข้ามหลอกคือบดินผาลาครับ
บอลหลุดจากพรรษาประตูแรกในทีมชาติชุดใหญ่ของพรรษาเหวิบูลย์ครับ
ไล่มาสองสาม ไทยมีโอกาสอีกนะครับในช่วงหลังคือเล่นด้วยใจจริงครับ
พยายามบี้เอาบอลจากทางสโลวาเกียให้ได้ครับสีโรจน์ลงมาตัวสำรอง
และสุดท้ายครับเราก็ไม่สามารถทำประตูตีเสมอได้
ต่อจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หรือว่าปี สองพันสี่ นะครับส่วนทีมไทย
พลาดโอกาสในการคว้าแชมป์สมัยที่สิบหกและพลาดโอกาสในการคว้าแชมป์สามสมัยติดต่อกันนะครับ
แต่ว่าเล่นได้ประทับใจแล้วก็มีทรงบอลที่ดีขึ้นตามลำดับนะครับ
หลังจบเกมมิรวานรายวัชนะครับ
กุญสือทีมชาติไทยพอใจผลงานของลูกทีมครับ
เพราะว่าอันดับโลกเนี่ยต่ำกว่ากันถึงร้อยอันดับห่างกันมากนะครับ
แล้วก็อันดับโลกต่ำกว่าทุกทีมในโทรเมนต์นี้
ถือว่าสู้อย่างสมศักดิ์ศรีแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์
ที่สหรัฐอรับเอมิเรตซึ่งก็จะมีการจับสลากแบ่งสายวันที่สี่พฤษภาคมนี้นะครับ
ก่อนจะแข่งขันวันที่ห้ามกราคมปีหน้าเราอยู่โถสี่แน่แล้วครับตอนนี้
แต่ว่าต้องดูว่าจะเป็นโถสี่ที่อันตรายสำหรับทีมยักษ์ใหญ่หรือเปล่าครับ
ส่วนพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ชื่นชมที่ทีมไทยสู้เต็มที่ทำได้ดีทั้งเกมลุกแล้วก็เกมรับ
ตัดสินใจอัดฉีดเพิ่มอีกสองล้านบาทส่งผลให้ยอดอัดฉีดจากสมาคมนะครับ
ในโทรเมนต์นี้เพิ่มเป็น เจ็ด ล้าน คือบิ๊กออสบอกไว้ว่าจะให้นัดละ ห้า ล้านถ้าชนะนะครับ แต่เมื่อวานไม่ชนะแต่ก็ยังให้
บูลกองหลังครับที่ทำประตูแรก
ก็บอกนะครับว่าขอมอบประตูนี้ให้กับแม่ที่มาชมการแข่งขันพร้อมกับมุ่ง
มั่นว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปหากมีโอกาสครับ แม่มาเชียร์ครับก็วันนี้ก็ ยิงประตูแรกได้ก็ขอมอบให้แม่แล้วก็แฟนบอลชาวไทยทุกคน ครับก็ถ้าผมมีโอกาสเข้ามาในทีมชาติก็คงทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับแล้วก็จะพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อจะช่วยทีมชาติให้ได้มาก
สำหรับโปรแกรมครับถัดไปของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
ตามข่าวก็คือจะไปเก็บตัวในแถบยุโรป
ว่าจะเป็นออสเตรียหรือว่าสวิสเตอร์แลนด์นะครับ
เพื่อหาเกมอุ่นเครื่องหนึ่งนัดกับทีมชาติที่ไม่ได้ไปบอลโลกในช่วงนั้น

คงมีการพูดคุยกันไว้ล่วงหน้าไว้บ้างแล้ว
และอีกหนึ่งเกมจะอุ่นเครื่องกับสโมสรท้องถิ่นที่นั่นครับ
เป็นการไปเก็บตัวเพื่อละลายพฤติกรรมแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ
ในการเป็นทีมเยือนบ้างครับ ส่วนคู่ชิงอันดับสามกาบองอันดับเก้าสิบห้าของโลกครับเอาชนะ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับอันดับเจ็ดสิบ
ครับ สวนจังๆจังหวะแรกเลยครับ เลวี่มาดองด้านะครับยิงจังหวะนี้ ทำให้กาบองครับ
คว้าอันดับสามกลับบ้านส่วน ยู เอ อี ครับได้อันดับสี่ทั้งสองครั้งในการเดินทางมาแข่งขันหลังจากก่อนหน้านี้ก็ได้อันดับสี่นะครับ